มาดูบรรยากาศของการกันหน่อยดีไหมคะคุณผู้ชม

วันนี้วันเสาร์ฉันกำลังจะเริ่มออกเดินทาง
ไม่รู้ว่าถนนแต่ละเส้นแต่ละสาย เป็นยังไงบ้างครับ

ถือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพการจราจรบนถนนสายเอเชีย
มุ่งหน้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งสะพานต่างระดับบางปะอินนะคะ
การจราจรคล่องตัวสามารถใช้ความเร็วได้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จนถึงอำเภอมหาราชซึ่งเป็นเขตติดต่อจังหวัดอ่างทองนะคะ

ที่หยุดนิ่งที่ชะลอตัวช่วงเข้าปั๊มน้ำมันแล้วก็ข้ามสะพานนะคะ
ส่วนการจราจรบนถนน สามสี่เจ็ด ปทุมธานีบางปะหัน
ช่วงผ่านอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชียที่ต่างระดับบางปะหัน

ชะลอตัวเบี่ยงออกมาสู่ถนนสายเอเชียค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
มีการตั้งจุดตรวจเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ
ส่วนที่ถนนพหลโยธินช่วงเลยวงแหวนบางปะอิน
มุ่งหน้าทางสระบุรี มีรถจำนวนมากค่ะ ครับ
ก็ทำให้รถติดสะสมสลับกับหยุดนิ่ง
เจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องเปิดช่องทางพิเศษ

แล้วก็สามารถใช้ความเร็วได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ส่วนที่ถนนหมายเลขเก้าบางบัวทองมุ่งหน้าสะพานต่างระดับบางปะอินเนี่ย
การจราจรคล่องตัวใช้ความเร็วได้เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สลับหยุดนิ่งและชะลอตัวก่อนข้ามสะพาน
เส้นทางออกเหนือก็จะมีหลายเส้นทางหน่อยนะ
ใช่ค่ะมาดูอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ
เส้นทางสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมา
ถนนเส้นทางขาขึ้นมีการจราจรคับข้างจากสองช่องจราจร
ก็ปรับเป็นสามช่องจราจรแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีรถติดสะสมอยู่เคลื่อนตัวได้ช้า
ตั้งแต่จุดสกัดผางามตำบลบุพาราม ตำบลบุพรามนะคะอำเภอนาดี
ลงไปจนถึงสี่แยกตลาดบ้านโคกตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรี
รวมระยะเส้นทางตรงนี้ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ
ชาวบ้านที่พื้นที่ก็นำอาหารเครื่องดื่มมาวางจำหน่ายค่ะ
เพราะว่าผู้เดินทางจะต้องติดอยู่บนท้องถนนอีกหลายชั่วโมง
กว่าจะถึงภูมิลำเนาก็แวะซื้ออะไรข้างทางรับประทานกันก่อนนะคะ
ครับ ส่วนเส้นทางสู่อีสานนะฮะก็ถนนมิตรภาพ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะคุณติดหนักตลอดเส้นเลยนะครับ
โดยเฉพาะช่วงขาเข้าในตัวเมืองนครราชศรีมา
มีรถหนาแน่นตลอดระยะทางยาวกว่า ห้า กิโลเมตรครับ
แล้วก็ตั้งแต่บริเวณทางลงสะพานต่างระดับโรงแรมศรีมาธานี
ถึงบริเวณสามแยกนครราชศรีมาขอนแก่น

แล้วก็สามารถมุ่งหน้าไปที่ขอนแก่นได้นะครับ
โดยสภาพการจราจรหนาแน่นเช่นนี้ตลอดทั้งวัน
เพื่อขึ้นรถโดยสารประจำทาง
ไปสู่จังหวัดอื่นในพื้นที่ภาคอีสานต่อนะครับ
ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูสภาพการจราจร
บนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงจุดพักรถเขาดิน
ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราดูสิคะ
ฝนตกฮะ ใช่ฝนตกมาเมื่อคืนนี้เนี่ยโอ้โหหนักเลยค่ะ
ก็ถนนลื่นแล้วก็มีน้ำท่วมขังบนถนนบางช่วงนะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนใช้เส้นทางตรงนี้อย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
หรือว่าฝั่งขาเข้าชนบุรี
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ก็มีการจัดรถออกตรวจเส้นทาง
แล้วก็เตือนให้ประชาชนนะคะขับขี่อย่างปลอดภัย
อย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เพราะว่าพอฝนตกแล้วถนนลื่นนะคุณ

ยิ่งช่วงนี้เป็นการรณรงค์เจ็ดวันอันตรายเนี่ยนะคะ
ก็หวังใจแหละว่าไม่อยากให้มียอดการสูญเสียมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเส้นทางนะคะมุ่งหน้าไปนครสวรรค์ค่ะ
ประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ไปสู่ภาคเหนือกันต่อเนื่องเลยนะคะ
การจราจรบนถนนพหลโยธินเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
มีรถติดสะสมตามแยกไฟแดงในตัวเมืองนครสวรรค์หลายจุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณสี่แยกเชิงสะพานเดชาติวงศ์ค่ะ
แต่เมื่อหลุดพ้นสัญญาณไฟจราจรแล้วเนี่ย
รถก็สามารถทำความเร็วได้เป็นปกติ

พบว่ามีปริมาณมุ่งหน้าที่จะขึ้นสู่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
และร้อยละเจ็ดสิบนั้นผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็หันไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนี่แหละค่ะ
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด
ติดสะสมตามแยกไฟแดงต่างๆในตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแยกหน้าค่ายจิรประวัติไปจนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์
อำเภอเมืองนครสวรรค์เขาบอกโอ้โหหนาแน่นเคลื่อนตัวช้าจริงเลยนะครับ
แล้วก็บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์เนี่ยนะฮะ

เราย้อนไปดูบรรยากาศในช่วงกลางวันกันหน่อยที่อ่างทองนะครับ
สภาพการจราจรบนถนนหมายเลขสามสิบสองสายเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์
บริเวณต่างระดับอ่างทองตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ปริมาณรถทุกชนิดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตั้งแต่เขตรอยต่อของอำเภอมหาบราชจังหวัดพระนครสิทธิยา
ซึ่งมีสะพานข้ามทางกลับรถแล้วก็เป็นทางโค้ง
ส่งผลทำให้บริเวณนี้มีรถจำนวนมากต้องชะลอตัว
ก่อนที่จะผ่านต่างระดับอ่างทองเข้าเขตของอำเภอเมืองอ่างทอง
โดยรถจะติดสะสมตามทางร่วมทางแยกแล้วก็ช่วงทางขึ้นสะพาน
รถใช้ความเร็วได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ เราเห็นเรื่องของสภาพการจราจรไปแล้ว
ทีนี้อยากให้ดูสีสันหน่อยค่ะคุณผู้ชมครับ
พาไปดูพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล โอ้โห
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีแหม

ใช่ค่ะเป็นพี่หมื่นอย่างนี้เหรอคะ

แล้วก็ไปอวยพรผู้ใต้บังคับบัญชาที่สพเมืองชนบุรี
แล้วก็อวยพรให้คนไทยทุกคน
มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด
ขอให้ได้สมความปรารถนาความมุ่งมั่น
แล้วก็มีสุขภาพพลนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้ครอบครัวมีความสุขความอบอุ่นตลอดไป
แหมนี่ไม่รู้ว่าหลังจากที่อวยพรเสร็จแล้ว
จะไปงานอุ่นไอรักคลายความหนาวต่อเลยหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าถ้าคนไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะ
คนกรุงก็สามารถไปเที่ยวงานอุ่นไอรักได้นะครับ
ค่ะนี่ได้เห็น ต่อเนื่องกันเลยถึง สิบเก้า มกรา